แล้วก็แล้วก็จะมีเพื่อนๆเขาเนี่ยตามมาทีหลัง
แล้วมันเหมือนว่าเหตุการณ์นั้นอะ มันมีมอไซคันหนึ่งอะ
เริ่มขับมาแล้วเหมือนแฮนด์สะบัด

เอาเดี๋ยวก่อนนะครับลงไปหน่อย

วันที่สิบเจ็ดตอนประมาณตีหนึ่ง โดยประมาณนะครับเป็นข้ามวันเกี่ยวเราสิบหกไปสิบเจ็ด
ตอนนั้นผมกำลังขับรถอยู่ตรงวิภาวดีตรงช่วงหน้าตึกการบินไทยอะครับ แล้วเหมือนว่ามันมีกลุ่มแก๊งเนี่ยมอไซค์อะ
เขาขับมาจากเลนขนานมาเลนด่วนเนี่ยครับ แล้วเหมือนว่ามันมีคันมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่เห็นในคลิปอะครับ
มันจะเหมือนเป็นท่านอนมาเลย แล้วก็แล้วก็จะมีเพื่อนๆเขาเนี่ยตามมาทีหลัง
แล้วมันเหมือนว่าเหตุการณ์นั้นอะ มันมีมอไซคันหนึ่งอะ
เริ่มขับมาแล้วเหมือนแฮนด์สะบัดแล้ว แล้วเหมือนว่าเขาคุมไม่อยู่อะครับ
ผมก็เริ่มแบบเริ่มสังเกตแล้วเออมันไม่น่าจะปลอดภัยแล้วก็เราชะลอ
สักพักหนึ่งก็แบบล้มลงไป ทีนี้ผมก็เริ่มแบบเอ้ยเบรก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
ก็จะแบบมีขับเข้ามาเข้ามาบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วพี่มีอะไรอยากพูดถึงแบบน้องที่ขับรถแบบนี้ไหมครับแบบใช้ถนนแบบนี้เด็กแว้นอะไรอย่างเงี้ย เออ
ผมคิดว่าถ้าเราจะแว้นหรือว่าจะอะไรอย่างนี้อาจจะไปหาสถานที่ที่มันไม่ต้องมาเดือดร้อนคนอื่น
ที่สถานที่แบบเป็นสนามสนามแข่งไปเลยนั้นจะดีกว่า
เพราะว่ามาตอนเนี้ยผมโชคดีที่ว่าโอเคเราไม่ได้ขับรถเร็ว
แต่ถ้าน้องเจอรถที่เป็นใหญ่รถบรรทุกเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าแบบขับมาเร็วด้วยถ้าคนอื่นขับมาเร็วแล้วก็มาเหยียบอีกอะไรอย่างนี้
มันก็จะอันตรายต่อ น้องอะไรอย่างนี้ครับ
ก็อยากให้แบบว่าเจ้าหน้าที่แบบคอยมีตรวจแบบวิ่งตรวจหน่อยนึง
เพราะว่าหลังมาผมคิดว่าเริ่มเยอะขึ้นยิ่งช่วงเทศกาลอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะยิ่งออกกันเยอะก็เลยแบบว่าเอออยากให้รบกวนเจ้าหน้าที่แบบช่วยมาตรวจสอบ
หรือว่ามา มาขับตะเวนนิดนึงอะครับ